ต่อกันที่ความสวยของน้องมินพีชยากันหน่อยค่ะ
แต่ว่าสวยขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะประกาศชัดไปเลยค่ะ
ตามหาลูกเขยให้พ่อกับแม่ค่ะ

น้องมินเขามาตามหาลูกเขยให้คุณพ่อคุณแม่จริง

น้องโพสต์เอาไว้สดร้อนสวยมากเลยนะฮะ

แต่ความเด็ดเนี่ยนะคะนอกจากหน้าสวยหุ่นสวยของน้องแล้ว

แม่บอกถ้าใครมาขอจะยกที่ให้ห้าร้อยไร่
โอ้โหมีใครสนใจหรือเปล่า

งานนี้บอกเลยว่านุ่มคนไหนฟังอยู่
แล้วสนใจอยากจะเป็นลูกเขยบ้านนี้แล้วก็

ย่อย่อย่อคุณพ่อถ่ายให้ค่ะลงทุนนั่งย่อไปเลย

ส่วนคุณแม่ยิ้มสดใสอยู่คู่กับลูกสาวไปนะฮะ
เอาเป็นว่านุ่มโสดคนไหนหัวใจยังว่าง
โปรไฟล์ดีนิสัยดีนะคะ
ก็ส่งไปให้น้องมีนพิจารณาดูแล้วกันนะคะ
คุณแม่ให้เลยนะที่ห้าร้อยไร่
เยอะอยู่นะห้าร้อยไร่อะคุ้มนะเป็นลูกเขยบ้านนี้คุณผู้ชม